ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะผู้ชายคนหนึ่งไปส่องกบนะคุณ
ส่องไปส่องมาเฮ้ยตกใจนึกว่าศพ นึกว่าศพผู้หญิง ทำไมอะ
ใส่เสื้อยกทรงใส่กางเกงขาสั้น

แต่คนที่กู้ภัยไปเจอเป็นยังไงให้คุณผู้ชมไปดูกันนะครับ
แล้วแล้วแล้วเมาหรือว่าไง เออไปเที่ยวไหนมานี่ ไม่เมาค่ะ แล้วแล้วแล้วคุณมานอนอะไรอยู่ในน้ำ

ใครทำอะไรคุณแล้วมานอนอะไรตรงนี้
ลุกช่วยชีวิตคุณนะครับ เร็ว

ผมไม่ได้พูดอย่า
อันนี้พี่จะไปไหนนี่ มีรถ

แล้วทำไมมานอนอยู่นี่ล่ะครับ

แล้วเมื่อกี้นะเธอก็บอกว่า
อยู่แผ่นดินไทยนะ ไม่ใช่อยู่ฝรั่งเศส

เจ้าหน้าที่ถามว่าบ้านอยู่ไหน
แล้วทำไมมานอนตรงนี้เธอบอกอ้าวตรงนี้ก็นอนได้

นี่แหละฮะนายขวัญอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นผู้ชายผมยาวสยาย

ก็ใส่เหมือนเป็นขาสั้นนะครับก็เลยต้อง

ทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งผู้ใหญ่บ้าน
ก็พยายามที่จะพูดคุยด้วย
อยากรู้ว่าบ้านอยู่ไหนนะครับ
แล้วอยู่เธอก็ขึ้นรถกู้ภัย

กู้ภัยก็ยังเกาหัวแกรกว่าตกลงบ้านอยู่ไหนนะครับ
ทีนี้ฮะหนุ่มหากบที่มาเจอ
ที่มาเจอผู้ชายคนนี้
นอนหัวจุ่มแช่น้ำอยู่ริมถนน

นึกว่าเป็นศพนึกว่าเป็นศพ
ก็เลยตามกู้ภัยมาช่วยจะกู้ศพซะหน่อย
แต่ปรากฏว่านายขวัญได้สติขึ้นมานะครับ
แล้วทีนี้ก็มีการถามว่าไปดื่มอะไรมามากมายอะไรหรือเปล่า
แล้วก็มาจากไหนจะไปไหน
ทำไมมาหลงทางไปนอนอยู่ในนั้นอะ ไม่ก็ ใช่ค่ะ บางครั้งก็อยากหลงบ้าง ค่ะ กินหลายขวด มันร้อน ร้อนแล้วอย่าไปแช่น้ำ เอออยากหลงบ้าง กินมากี่ขวดเนี่ย

ว่าสุดท้ายเนี่ยนะฮะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเอาเธอไปพักไว้ก่อน ต้องขอพักไว้ก่อน
นี้นะฮะ อย่างว่า นี่เป็นดินไทย ฉันก็ แต่ดิฉันว่าเธอพูดรู้เรื่องอย่างนะ ก็นี่มันประเทศไทยไม่ใช่ฝรั่งเศส เออเออ